ถูกเคลื่อนย้ายจากอังกฤษถึงวัดเทพศิรินทาวาส

บรรยากาศที่วัดเทพศิรินทราวาส
ราชวรวิหารนะครับสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล

มีสื่อมวลชนจำนวนมากมารอเก็บภาพตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกา
โดยศพของนายวิชัยนะครับที่นำกลับจากอังกฤษ
เคลื่อนย้ายจากท่าอากาศยานดอนเมือง
ถึงวัดเทพศิรินในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
มีบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการกีฬานะครับ

นายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นายเดวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
รวมถึงคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
เดินทางมาร่วมเคารพศพและร่วมไว้อะไรในครั้งนี้นะครับ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
ศพของนายวิชัยนะครับถูกตั้งรอพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่สารากวีนิรมิตรหรือสารากลางน้ำ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที
ก่อนจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาเจ็ดคืน

และจะทำการเก็บศพไว้ หนึ่งร้อย วัน
เพื่อรอกำหนดการพระราชทานเพลิงต่อไป
ด้านโค้ดปูแอลกุญสือชาวฝรั่งเศสของทีมเลสเตอร์
เปิดเผยว่าเขาอนุญาตให้นักเตะรวมถึงสตาร์ฟโค้ช
มาร่วมพิธีศพของนายวิชัยศรีวัฒนประภา
หลังจากที่มีกลุ่มผู้เล่นอาวุโสของทีมมาพูดคุยกับเขา
ว่าต้องการเดินทางมาร่วมพิธีที่ประเทศไทย
เพื่อแสดงความเคารพต่อประธานสโมสร
และมาร่วมให้กำลังใจนายอายวัฒน์ลูกชายของเจ้าสัววิชัย
ผู้เป็นรองประธานสโมสรรวมถึงครอบครัวศรีวัฒนประภา

จะออกเดินทางทันทีหลังจบเกมพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
ที่จะบุกไปเยือนคาดิฟซิตี้ในคืนวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้
เพื่อมาร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
นายวิชัยศรีวัฒนประภาที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะครับ
ซึ่งจะมีขึ้นในเวลา สิบเก้า นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สี่
จนถึงวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ครับ